ต่อไปนี้จะบอกว่าชีวิตจริงแบบนี้ก็มีด้วยเหรอคะ?
เอาแบบนี้ก่อนสุดท้ายคดีพลิกแล้วกันค่ะ
คือมีเพจหนึ่งชื่อว่าเพจนั้นลั่นเนื้อตุ๋นปลาเด้งค่ะ
คุณผู้ชมเขาไปโพสต์ภาพผู้ชายอายุสักประมาณเกือบหกสิบภาพนี้
ทานโทษนะคะทางเพจบอกว่าแต่งตัวแต่งกายลักษณะมซนะคะ
แล้วมากับซาเล้งคู่ใจตลอดเลยค่ะ
เนี่ยแบบเนี้ยแล้วน้าลั่นเนี่ยเจ้าของร้านร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยบอกว่า ครับ
ตาคนนี้แกเก็บของเก่าขายดูจากทรงแล้ว
รายได้ไม่น่าจะเกินสามร้อยบาทต่อวันคือไม่ถึงค่าแรงขั้นต่ำอะค่ะ

เจ้าของร้านพยายามลดให้แกก็ไม่เอา
ก็จะจ่ายในราคาแปดสิบบาทเต็มเท่านั้นแหละค่ะ
แต่คดีพลิกภาพเฉลยไปแล้วนะคะ
สุดท้ายผู้ชายที่ว่าเป็นคุณตาเก็บของเก่าขายแต่งตัวมซอ

เป็นตำรวจเห็นไหมสองดาวเท่าไหร่อะ
ตำรวจโทผู้หมวดค่ะคุณผู้ชม
คือแกไม่เคยอวดอ้างสรรพคุณหรือว่าศักดาว่า
ผมเนี่ยเป็นตำรวจมาเบ่งรับประทาน
มันมันผิดจากบางกลุ่มแล้วบางกลุ่มก็เป็นจริงแต่อวดจังนะ
ใช่ใช่นี่ค่ะนี่ค่ะน่ารักมากเลยนะคะ
แกมาแบบเดิมเลยแต่ว่าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอีกวันหนึ่งเนี่ย
ภาพขวาที่แต่งชุดตำรวจเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ของสายตรวจตำรวจค่ะ
แล้วมาเครื่องแบบเต็มยดแบบนี้นะคะมาสั่งเกาเหลาเหมือนเดิม
ชอบกินเกาเหลาแบบนี้เห็นไหมซ้ายกับขวาเหมือนเดิมเลย
เกาเหล่าเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือเฉลยว่าผมเนี่ยเป็นร้อยตำรวจโทนะคะ
ตอนแรกนึกว่าจะมาสืบราชการลับปลอมตัวมาแต่ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่คือแกเป็นธรรมชาติของแกแบบนี้เป็นธรรมชาติของแกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วจะบอกว่า
คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องฮือฮาในโลกออนไลน์มากเลยนะคะ
ตอนนี้เป็นกระแสที่แบบทุกคนแบบแชร์ต่อกันเยอะเข้าไปแสดงความคิดเห็นลักษณะเชิงสร้างสรรค์
ให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมชื่นชมตำรวจนายนี้
ทำความรู้จักตำรวจนายนี้หน่อยไหมคะ นี่คือร้อยตำรวจโทอัธโรธสุขใสเป็นรอง ครับผม
สรวจราจรดูภาพนี้แล้วไม่น่าใช่เลยคือไม่ถือตัวเลยแล้วไม่เคยมาเบ่งว่าผมเป็นตำรวจมากินฟรี
ไม่มีนะคะเดี๋ยวนี้มาเฟียก็เยอะมาฟรีก็เยอะเหมือนกันนี่ไม่เคยมาฟรีจ้ะ
เจ้าของจะลดให้ชามละแปดสิบแกก็ไม่เอาจะจ่ายเต็มด้วยนะคะ
อีกครั้งหนึ่งทำความรู้จักร้อยตำรวจโทอัธโรธสุขใสเป็นรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองสงขลา
อีกสามปีจะเกษียณแล้วอีกสามปีจะแซยิดแล้ว
อายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะคะคุณตาเล่าบอกว่าเป็นคนชอบออกกำลังกายเลิกงานหรือว่าวันหยุด
มักจะหาอะไรทำไปเรื่อยเปื่อยเฮ้ยน่ารักมากเลยอันนี้
รวมทั้งเป็นจิตอาสา ออกตัดย่าบนเกาะกลางถนนเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
แล้วก็เอาญาติที่ตัดเนี่ยนำไปเลี้ยงสัตว์
เวลาออกไปตัดย่าก็มักจะสวมเสื้อผ้ามอซอแบบที่หลายคนเห็นแบบนี้
อันนี้คุณตาพูดเองนะคะก็เลยทำให้เจ้าของร้านนั้นลั่นเนื้อตุ๋นปลาเด้ง
เข้าใจผิดคิดว่าเป็นคุณตาซาเล้งเก็บของเก่าขายนะคะ
นี่ค่ะแวะมาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตรงนี้เป็นประจำนะคะ
หมวดบอกว่าก็ปกติเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่แล้ว
แล้วก็ร้านของนาลั่นก็อร่อยถูกปาก
ไม่เหนียวเนื้อนิ่มกินง่ายเนื้อนุ่มกินง่ายด้วยนะคะ
แล้วก็วันที่สวมใส่ชุดตำรวจมากินเนี่ย
เพราะพักเที่ยง อยากทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก็เลยเนี่ยค่ะ ความลับเลยแตกเลยนะคะ แตกเลย
ก็เลยขับรถสายตรวจมาแล้วก็แต่งชุดเครื่องแบบเต็มยดแบบนี้ค่ะ
มาทานนะคะสุดท้ายเอ้าเจ้าของร้านเพิ่งมารู้
นั่นคือตำรวจเหรอที่เราเรียกว่าคุณตาซาเล้งคุณตาซาเล้ง
นั่นคือตำรวจร้อยตำรวจโทอัธโรธสุขใสนะคะน่ารักมาก
แล้ว ถ้าถ่ายรูปของท่านนะเหมือนผู้ชายคนหนึ่งที่ผมรู้จักนะ
ถ่ายรูปยังไงก็ชูแต่สองนิ้วสองนิ้วอย่างนี้
ใครเหรอคะ คนนั้นเป็นใครเหรอคะ เออผมรู้จักมาเป็นสิบปีแล้ว มีอยู่ท่าเดียวมันไม่มือไม่ มือซ้ายก็มือขวา ไอ้ คนนั้นเนี่ย
มันชอบปลอมตัวไปกินฟรีด้วยนะ ภาพภาพตัดมาเลยภาพตัดมาเหมือนไหมลองดูนะ
ซ้ำเนี่ยตัดมาสิตัด
นี่ เออนี่คุณตาต้นนะคะ อันนี้ปลอมตัวกินบ่อย แล้วไม่จ่ายตังค์ด้วย
น่ากลัวแต่น่ารักนะพี่ตำรวจท่านนี้ ครับ